นี่เป็น สะพานที่เขาห้ามจักรยานยนต์ขึ้น นะสะพานมันโอ้โหคดเคี้ยวยาวด้วยใช่ มีจักรยานยนต์แอบขึ้นมาแล้วก็เสียหลักชนราวสะพานเสียชีวิตไปหลายศพ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นทางโค้ง อืม
โมงเช้าวันนี้ครับตำรวจสอนอคลองตันได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนราวสะพานข้ามแยกคลองตัน
ในฝั่งมุ่งหน้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะฮะก็มีผู้เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์นี้นะฮะ
ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นช่วงทางโค้งก่อนลงถนนเพชรบุรีประมาณสองร้อยเมตรที่เลนขวาสุดนะครับ
มีคนขี่จักรยานยนต์เป็นผู้ชายชื่อว่านายจักริดศรีแสนอายุสามสิบหกปี คว่ำหน้าจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่
คือหมวกกันน็อกของนายจักริดผู้ตายเนี่ยถึงขั้นแตกเลยอะนะฮะ ราวสะพานมีรอยเฉียวชนครูดไปยาวกว่าสิบเมตรนะครับ
หมายเลขทะเบียนเก้ากไก่พพสี่ห้าหกห้ากทมไปพลิกคว่ำอยู่เลนซ้ายสุดนะฮะ
แล้วด้านหน้ามีรอยชนอยู่นะฮะรอยครูดเสียหายนะครับ
ตำรวจสนคลองตันก็นำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ
เพื่อติดต่อให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศล
คือจากการชนะสูตรของแพทย์เนี่ยพบว่านายจักริด มีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่
ใบหน้าด้านซ้ายแล้วลึกไปถึงกระโหลกศีรษะนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ประสบเหตุเนี่ยถึงขั้น กระแทกครูดกับราวสะพานจนหมวกกันน็อกเนี่ยแตก
โหลกศีรษะก็แตกเนื้อสมองก็ฉีกขาดคอด้านซ้ายแล้วก็ที่แขนทั้งสองข้างก็ถลอกนะครับ
กระดูกต้นแขนขวาก็หักนะฮะแพทย์บอกว่าสาเหตุการตายคือเกิดจากสมองฉีกขาด
จากการที่ศีรษะกระแทกของแข็งไม่มีคมอย่างรุนแรง
พอเราเห็นข่าวนี้เนี่ยบอกเกิดขึ้นอีกแล้ว ใช่
สะพานข้ามแยกคลองตันอีกแล้วเช้าเช้าอีกแล้วนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้ไปเจอกับคนขับรถกระบะฟอร์ดสีแดงเขาเห็นเหตุการณ์

ตอนเช้าเนี่ยคนขับรถกระบะเนี่ยฮะชื่อว่าคุณอภิชาติพวงเพชร

บอกว่าเมื่อเช้าเขากำลังขับรถมุ่งหน้าไปถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ตอนที่อยู่ในระหว่างขึ้นสะพานข้ามแยกคลองตัน
เขาเห็นแล้วเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายขี่มาด้วยความเร็วพอสมควร
ไม่ถึงขั้นเร็วมากแต่เร็วพอสมควรนะครับ
หลังจากนั้นจักรยานยนต์ก็แซงซ้ายรถของเขาไป
แล้วก็ไปพุ่งชนกับราวสะพานนะครับ

แล้วเสียหลักไปพุ่งชนกับราวสะพาน
โดยที่ตรงนั้นมันเป็นทางเข้าโค้ง
แต่เหมือนกับว่าไม่ได้หักโค้งไปตามทาง
ไม่ได้เข้าโค้งเลย ตรงเลยแล้วก็ชนราวสะพานเลยนะครับ ใช่
เหมือนหลับใน พอชนขอบสะพานแล้ว
ร่างของคนขับแล้วก็รถจักรยานยนต์
ถลายไปตามราวสะพานอีกประมาณเกือบยี่สิบเมตร
ซึ่งคนขับรถกระบะที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาบอกเลยว่าเขาเห็นเลยว่าศีรษะของคนขับนะ

ฟาดกับราวเหล็กของสะพานจนหมวกกันน็อกเนี่ยแตก
รถจักรยานยนต์กับคนขี่กระเด็นแยกออกจากกัน
แบบตีรังกาแยกออกจากกันไปเลย ค่ะ
นี่ฮะคือสะพานข้ามแยกคลองตันเนี่ยนะครับ
ปกติทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะฝั่งไหน
ไม่ให้จักรยานยนต์ขึ้นมาวิ่งนะครับ
มีป้ายห้ามห้ามขึ้นเนี่ยติดอยู่ที่ทางขึ้นนะครับ
ที่สำคัญคือมีโค้งหักศอกอยู่หลายจุดด้วย
ถ้าใครไม่ชำนาญไม่ชินไม่รู้จักสะพานเส้นนี้จริงนะ

นายพิชาติบอกว่าหลังเกิดเหตุเขาก็จอดรถลงไปดูนะ
ก็ยังเห็นว่าคนขี่จักรยานยนต์ตอนนั้นนอนหัวใจโรยรินอยู่
แต่หลังจากนั้นอีกแค่สองนาทีนะฮะ
ตอนที่ รถพยาบาลมาถึงเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่ไปจับชีพจรของคนขี่รถจักรยานยนต์

ซึ่งยืนยันว่าไม่มีการเฉียวชนอะไรกับจักรยานยนต์ของนายจักริดเลย

คิดว่านายจักริดน่าจะหลับใน
หรือไม่ก็ไม่สามารถบังคับรถได้ตอนที่ไปเจอทางโค้ง

สักพักก็แซงผมไป

เสร็จปุ๊บขามันก็ล็อกกับราวสะพานกับรถ

แล้วตัวเขาไปพาดกับลาว

หัวก็ไปชนตรงบนสะพานคลองตันครับ

แต่ก็มันรถติดมันก็ต้องขึ้นนะเนาะ

ใช่ค่ะก็เพิ่งนั่งกินกันอยู่

คุณอภิชาติเขาคือคนที่ขับรถมาแล้วเจอใช่ไหม

โอ้โหแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะเพราะว่า

เมื่อคืนนี้เนี่ยนะก่อนจะเกิด

เขานั่งกินอาหาร

ผู้ตายเขาทำงานเป็นกัปตันร้านอาหารนะครับอ่า

ตอนที่นั่งกินอะไรด้วยกันเมื่อคืนนี้

ก็มีอาการแปลกนะ

แล้วก็แยกย้ายกันไปตอนหกโมงเช้า

คุณอ้นนี่เขาก็ขี่จักรยานยนต์เหมือนกัน

แยกกันหกโมงเช้าก็ไม่รู้ใครไปไหนอะไรยังไงนะ

ผู้ตายเนี่ยเขาไปประสบเหตุตอนเจ็ดโมงเช้า

หลังจากเกิดอุบัติเหตุของนายจักริดเนี่ย

ขึ้นสะพานข้ามแยกคลองตันเหมือนกัน
แล้วไปเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่ง

เจอคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย

พอเดินไปถึงคนที่นอนเลือด

เพื่อนเราแน่จำได้เลยอะ

ใช่หรือไม่ใช่แต่พอไปเห็นจักรยานยนต์นะ

เมื่อแยกกันไม่ถึงชั่วโมงเมื่อกี้
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าโอ้โหเขาแทบช็อกฮะ

หวังจะช่วยว่าคนประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์อะแต่เป็นเจอศพเพื่อนอะ
เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเรา แต่เราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนาฬิกามันคุ้นจังวะ
ก็เลยโทรหาน้องอีกคนว่าเฮ้ย พี่คนนี้ เขาใส่นาฬิกาแล้วใส่เสื้อสีอะไรวะ

แล้วก็เลยถามพี่อีกคนที่เขา

เขาบอกว่ารถถลายไปไกลประมาณ

เราก็วิ่งไปเลยว่าไปดูรถก่อนดีว่า
ว่ารถใครวะ พอไปเจอรถปุ๊บ
เฮ้ยรู้สึกว่าเก้าสิบละ

มาแบบนั่งมองจ้องหน้า

สะพานมาเพื่อจะมาเจอเขา

คนคนนี้เป็นใครที่ตายเหมือนเขาโดนจิตโดนใจพี่ให้ขึ้น

คือปกติอ้นบอกว่าอ้นก็ไม่ขึ้นสะพานเหมือนกัน ใช่เพราะว่าจักรยานยนต์
ขึ้นสะพานไม่ได้อยู่แล้วแต่ไม่รู้อะไรโดนใจว่าเออขึ้น
สะพานแล้วกันคราวนี้ก็เลยไปเจอศพเพื่อนไง ใช่ก็มีเพื่อน
อีกคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าสงการศรีหวงนะครับเป็นเพื่อนสนิท
เหมือนกัน บอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าโอ้โหไม่อยากจะ
เชื่อเลยนะปกติแล้วจักริดนี่เป็นคนที่ขี่รถระมัดระวังตัวมากนะ
แล้วก็นิสัยดีรักเพื่อนฝูงเป็นคนที่มีคนรักเยอะนะครับ
เพราะว่าเขานิสัยดีนะครับเจอกันครั้งสุดท้ายกับสงการนะ
คือเมื่อห้าวันที่แล้วยังคุยกันอยู่ดีเลยแต่ก็สังเกต
เหมือนกันสังเกตเหมือนอ้นเลย คือสงการบอกว่าจักริดเนี่ยดูมี
ความสุขผิดปกติ ดูร่าเริงผิดปกติเพราะปกติแล้วจักริดเขาจะ
เป็นคนเงียบไม่ค่อยแสดงออก นี่ฮะสุดท้ายแล้ว ก็มาเสียชีวิต
ส่วนช่วงบ่ายค่ะที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาทางญาติญาติของนาย
จักริดได้เดินทางไปรับศพนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศก
เศร้าค่ะพี่สาวของผู้ตายนางกันนิกาศรีแสนก็บอกว่าปกติ
น้องชายไม่ได้ขับรถเร็วเป็นคนห่วงความปลอดภัยมากใส่
วกกันน็อกทุกครั้งเส้นทางที่ใช้กลับบ้านก็กลับเส้นนี้เป็น
ประจำไม่คิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้บอกเลยค่ะก็เมื่อวานที่ออกไปทำงานก็อาบ
รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้ยังไงหนูหนูก็คิดได้สองทาง
เพราะว่าสะพานตรงนี้มันมันเคยมีคนคนล้มอยู่แล้วค่ะแล้วตอน
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าใช่สะพานเดียวกันหรือเปล่า
ก็ตำรวจก็เลยบอกว่าอันเดียวกันแล้วพี่
แต่ปกติน้องหนูเป็นคนขับรถช้าเซฟตัวเองอะค่ะ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะว่าสะพานข้ามแยกคลองตันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
มีคนเจ็บมีคนตายบ่อยนะคะ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะปีนี้นะคะ
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนราวสะพานข้ามแยกคลองตันสามครั้ง
ครั้งแรก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมอันนี้เป็นข่าวใหญ่เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
ลูกชายเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีขี่บิ๊กไบท์
ชนราวสะพานแล้วก็คอขาดเลยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ครั้งที่สอง สามตุลาคมจุดเดียวกันเลยนะคะ
ผู้ชายอายุยี่สิบหกขี่รถจักรยานยนต์หลบด่านตำรวจ
ขึ้นสะพานแล้วขี่เร็วไงก็ไปเสียหลักล้มหัวกระแทกพื้นเสียชีวิต
กระทั่งล่าสุดก็คือเหตุการณ์นี้ค่ะ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ที่ลูกชายเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีประสบอุบัติเหตุ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดครั้งนี้กับนายจักริดเนี่ยค่ะ
มันมีหลายอย่างที่เหมือนกันแน่นอนสิ่งที่เหมือนกันอันแรกก็
คือจุดเดียวกันที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ช่วงเวลาการเสียชีวิตก็คือช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะคะ
โมงเช้าผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายก็เหมือนกันอายุไล่เลี่ยกันด้วยสามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
และทะเบียนรถทั้งสองคัน ทะเบียนเดียวกันก็คือเก้าเลขเก้า ใช่อืม อ๋อมีเลขเก้า
ร้อยเวรเจ้าของคดีคนเดียวกันร้อยตำรวจเอกทงศักดิ์นะคะ
หลายคนก็อาจจะมองไปในมุมว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
แต่จริงแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าทางกายภาพของสะพานตรงนี้ค่ะข้ามแยกคลองตัน
มันเป็นทางโค้งขึ้นเนินทางโค้งแล้วมันไม่รองรับรถจักรยานยนต์อยู่แล้ว
จักรยานยนต์ขึ้นสะพาน ใช่แล้วเขาก็ติดป้ายบอกเอาไว้อยู่แล้วว่าห้าม เนี่ยมันโค้งอย่างเงี้ย
ดังนั้นเนี่ยพอขึ้นแล้วขี่เร็วทางโค้งมันอาจจะไม่รับกับจังหวะขี่เร็ว
จักรยานยนต์อะไรด้วยมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
คือที่เช้าเหมือนกันก็ ร้อยเวรท่านนี้ก็อาจจะเข้าเวรตอนช่วงประมาณ เป็นประจำอย่างนี้ไง
วันนี้ครอบครัวได้รับศพนายจักริดไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วนะครับ
ที่วัดสามสวนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ แม่ก็ยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชาย
บอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นลูกชายนะแต่ในฝันไม่ได้พูดอะไรกัน
ก็เลยไม่ได้เอกใจว่าจะเกิดเหตุไม่ดีอะไรเกิดขึ้น
ลูกเคยบอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่จะกลับมาหาแม่จะเอาเงินมาให้
แต่สุดท้ายแล้วที่ได้รับก็คือได้รับศพลูกแทนครับ
เมื่อคืนนี้ก็ฝันเห็นแต่ไม่ได้พูดกันไม่ได้คุยกันค่ะ

แล้วมีรางบอกเหตุไหมครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเขา
ไม่มีค่ะ ว่าหลังปีใหม่จะมาหาแม่อยู่

ค่ะเขาบอกไว้จะเอาเงินมาให้แม่แล้วแม่บอกว่าไม่เอา
เดี๋ยวตำรวจจะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งนะครับ
เพื่อจะได้สรุปคดีอย่างชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบนสะพานนะฮะ